มาดูเหตุการณ์นี้กันนะคะมือพี่ลั่นไปเองค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบสี่ปี
เอาปืนเป็นลักษณะปืนไทยประดิษฐ์ขึ้นมาถูไถดู
แต่ลืมไปว่าข้างในมันมีลูกปืนอยู่ค่ะ
แฟนสาวกลับมาจากทำงานพอดีปรากฏว่าลูกกระสุนมันลั่นไปโดนต้นขาของแฟน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่โรงพักษ์สพบางปะกงนะคะ
หลังจากเกิดเหตุแล้วตำรวจกู้ภัยก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบซึ่งเป็นห้องพักแห่งหนึ่ง
อยู่ภายในซอยวัดบางวัวอำเภอบางปะกง
จุดเกิดเหตุเนี่ยคือลักษณะเป็นห้องแถวสองชั้น
บริเวณชั้นล่างห้องแรกก็คือเลขที่ห้องสอง
ไปพบกับนางสาวโชติรสบะสุรินอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ถูกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดยิงเข้าที่ต้นขาซ้าย
กระสุนตอนนั้นตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึง

กระสุนยังคาอยู่ที่เท้าอยู่เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันรีบห้ามเลือดเบื้องต้นก่อน
แล้วนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
ส่วนผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกไปไม่ใช่ใครอื่นไกลค่ะ
แฟนของคนที่ถูกยิงนั่นเองนะคะ
ชื่อว่านายเอกชัยเขียวตายอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ถูกตำรวจควบคุมตัวพร้อมกับปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด
พอไปตรวจค้นในตู้เสื้อผ้าเนี่ยคุณผู้ชม
ไปพบกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอีกสี่นัดด้วย
ทีนี้สอบสวนนายเอกชัยนายเอกชัยให้การบอกว่า
ขณะที่กำลังหยิบปืนที่เก็บเอาไว้ออกมาดู
ปรากฏว่าแฟนสาวกลับมาจากที่ทำงานพอดี

เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ตัวเองหันกระบอกปืนไปที่แฟนสาว
แล้วปืนพี่ลั่นไปเองค่ะ
ปืนมันลั่นเพราะนายเอกชัยลืมไปว่าตัวเองใส่กระสุนปืนไว้ในกระบอกปืนด้วย
ก็เลยทำให้แฟนสาวได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำแฟนสาวอีกครั้งหนึ่ง
เบื้องต้นแม้จะอ้างว่าไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจ
แต่นายเอกชัยก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ